ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำกันก่อน

แต่โรงเรียนไม่นำตัวส่งโรงพยาบาล

ผู้ปกครองบอกเฮ้ยทำไมโรงเรียนทำแบบนี้

ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายวัยห้าขวบ

บอกว่าคุณนักข่าวช่วยหน่อยเถอะนะฮะ
ช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อยเถอะนะคือแขนซ้ายของเด็กมันผิดรูปขนาดนี้
มันมันมันหักแน่อยู่แล้วอะครับมันหักอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ
ผู้ปกครองคืออาของเด็กชื่อว่าคุณกันนิกาบอกว่าโอ้โหนี่นะ
เลี้ยงหลานมาตั้งแต่อายุสามเดือนนะพ่อกับแม่ของหลานเนี่ย
รับจ้างทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะฮะซึ่งตอนนี้หลานเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
และทุกคนในครอบครัวก็จะผลัดกันไปรับไปส่งหลานที่โรงเรียน
จนกระทั่งสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาจริงมันเกิดมาครึ่งเดือนกว่าแล้ว
คือหลานชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุแขนหักย้ำว่าเกิดขึ้นที่โรงเรียน
แต่ครูตอนที่เกิดเหตุไม่แจ้งผู้ปกครองแล้วไม่พาเด็กไปหาหมอไปทำแผล
ไปใส่เฝือกที่โรงพยาบาล ปล่อยให้เด็กกลับบ้านมาทั้งๆที่แขนงอแบบนั้นน่ะ
นะฮะผู้ปกครองมีคำถามมากมายว่าทำไมถึงปล่อยขนาดนี้
วันที่เกิดเหตุพี่ชายของเธอเนี่ยไปรับหลานกลับมา
ถึงบ้านแล้วไปเห็นแขนหลานเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมแขนผิดรูปเป็นแบบนี้เธอตกใจมากเสียใจ
สอบถามหลานบอกว่า คือแขนหักตั้งแต่เที่ยงวันนะคุณ

เธอก็เลยรีบเอาตัวหลานไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก่อนไปเข้า
เฝือกอะไรให้มันเสร็จสับก่อนวันรุ่งขึ้น ก็ไปโรงเรียนไปถาม
ไปถามครูมันเกิดอะไรขึ้น แต่ได้คำตอบกลับมาจากครูประจำชั้นว่า ค่ะ
ก็เห็นตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่เด็กไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้มาขอให้ช่วยอะไรอะ
คุณเห็นหน้าแขนเด็กขนาดนั้นแล้วคุณไม่คิด จะพาเด็กไปหาหมอเหรอ
ถูกไหมครับนะอันนี้ครูบอกว่าเห็นตั้งแต่เที่ยงนะครับ
หลังจากนั้นภูมิในการโรงพยาบาลและครูประจำชั้น
เอากระเช้ามาขอโทษที่บ้านขอโทษขอโพยแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินเยียวยาให้ห้าหมื่นห้าพันบาท
คือผอโรงเรียนกับครูประจำชั้นมาก็มาก็มาก็มารับผิดชอบ
นัดจ่ายเงินยี่สิบมิถุนายนแต่พอถึงวันอ้าวไม่เห็นมา
และบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาละกัน
อันนี้เป็นฝั่งที่ครอบครัวของเด็กบอกนะคุณผู้ชมนะ
เราย้ำว่าเราได้ข้อมูลมาจากฝั่งครอบครัวของเด็กก่อน
แต่ว่าทางภูมิในการโรงเรียนหรือคุณครู
คุณอยากชี้แจงคุณติดขัดปัญหาอะไรเบิกเงินไม่ได้หรืออะไร
หรือข้อที่จริงเป็นอย่างไรเป็นอย่างที่คุณอาของเด็กบอกหรือเปล่า
คุณชี้แจงมาได้อันนี้เราต้องฟังความสองด้านด้วย
แต่ล่าสุดเนี่ยทางครอบครัวของเด็กนะฮะไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วไปแจ้งความที่สพนกี่เรียบร้อยแต่เรื่องก็ยังเงียบ
สุดท้ายก็เอาเรื่องนี้มาฝากสื่อมวลชนฝากไทยรัฐทีวีนะฮะ
ช่วยนำเสนอช่วยกระทุ้งเพราะอยากให้โรงเรียนและครูเนี่ย
สนใจเด็กมากกว่านี้ควรจะมีมาตรการดูแลเด็กที่ดีกว่านี้
ไม่ควรจะปล่อยให้เด็กแขนหักแล้วเอาตัวกลับมาที่บ้าน
โดยที่ไม่เอาไปทำแผลไปเข้าเฝือกเลยแล้วย้ำแบบนี้ว่าเงินเยียวยา
ก็ยังไม่ได้สักบาทเดียว นะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ค่ะ